รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยทำไมเจ๊นิ่งๆไปยังไงอะ

เป็นไรอะเจ๊ก็เห็นไปเที่ยวมาก็ดี
เป็นอะไร

ไปสักแม่ บ้า ยัง

มันต้องชมกับสิ่งสวยงามบรรยากาศหอมๆหน่อย
เจ๊ ไปเที่ยวสวนดอกไม้ไหมสวนนงนุชอะ

พัทยาไปนิดเดียวเองอะ ใช่ไอ้ไหม
เออก็ดีนะเจ๊จะได้แวะรับจ๊อปอื่นด้วยแถวพัทยา

หายหาดกระพึงปูใหม่นะงบ๔๐๐ล้านนะ
กว้างเลย
อยู่ที่เนี่ยเจ๊ฝืนมากเลยพยายามยิ้มแต่มันก็ยิ้มไม่ออก

ไปแต่ว่าค่าเข้าชมมันแพงหรือเปล่า เออ

ดับเจ๊กลัวแพงด้วยเหรอ?
คิดจะเที่ยวมันก็ต้องเที่ยวให้ชาญฉลาด
รู้จักกินรู้จักใช้จะได้มีเงิน
นะ เอาเงินที่ซ่อนไว้สองล้านกว่ามาปล่อยเจ๊กู้เลย ฮะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว หมดแล้ว นี่ซื้อรถคันใหม่มาซ่อนเงินอีกแล้วเหรอ แล้วคันเก่าที่ขายไปนี่เอาเงินออกหมดหรือยัง เลิกซ่อนแล้ว โอ้โห อีนี่พูดให้นึก เออ นะบอกเจ๊เขาดิ ว่าเจ๊ก็จะไปเที่ยวที่ไหนที่ราคาเข้าชมดอกไม้เนี่ยมันราคาถูกที่สุด มันมีต้องหลายที่นะเว้ยเชียง
ใหม่ก็มีฮะเพชรบูรณ์ก็มี แล้วข้า

คาถูกที่สุด ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับบุคคลทั่วไปสามที่นี้ที่ไหนราคาถูกที่สุด
สวนแม่ฟ้าหลวงพระตำหนักดอยตุง สอง
อุทยานหลวงราชพฤกษ์
สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
คุณเชอรี่ ครับสวัสดีค่ะ นี่
สาวสวยแต่งชมพูมาขนาดนี้จะเอาไหนมาเป็นพระล่ะจ๊ะ
ค่ะ ถ้ามีอีก สีหนึ่งก็ผูกต้นโพได้เลยค่ะโอ้นอบน้อม สวย
ค่ะดีมากค่ะนะคะผู้ประกาศข่าวสายบันเทิงของเรานี่เองนะทางช่องไทยรัฐนะคะ

ผ่านมาสามข้ออย่างเร็วกิบแล้วก็เรียกได้ว่ามีความรู้ไม่แน่
เธอคนนี้อาจจะเป็นอีกคนนึงที่ทำแจ็คพอตแตก

ผมว่าเดี๋ยวแหวนเนี่ยพอใส่ไปแล้วเนี่ย
เออแล้วมันจะดูไม่ไม่เหมาะกับมือคุณนะฮะ
แปรงฮะสนใจไหมฮะขัดเล็บก่อนล้างมือล้างมือให้เรียบร้อยฮะ ขัดให้สะอาดแล้วตะไคร้ตัดเล็บไปใช้อันนี้ถูกที่สุด ทำไม อันนี้เลยสิ สติกเกอร์ ติดเล็บ อ่า แล้วตกลงผลิตภัณฑ์

สติ๊กเกอร์

อย่าไปหลอกเขาเลยเขาเป็นนักข่าวเขารู้ดูนี่นี่
แผ่นจักรจี๊ดอันนี้ถูกสุด

ถูกกว่าเชอรี่ เชื่อ พี่อันนี้ ถูกสุดอันนี้

เลยค่ะ ค่ะได้ค่ะ โอ้ไม่น่าจะยากเพราะ
สุภาพสตรีผู้มีเล็บแน่นอนต้องเคยใช้แหละ
ทั้งแปลงขัดเท้าทั้งกันไกลตัดเล็บทั้งสติ๊กเกอร์
เคยเล่นมาหมดแล้วก่อนจะเข้าร้านทำเล็บอะเนาะ

แต่ว่า คือ

แต่ถ้าให้หนูตัดก่อนอันแรกเลยนะ

แล้วก็กรรไกรตัดเล็บก็น่าจะมีราคาอยู่

นี่แหละ น่าจะถูกที่สุดแต่ว่ามันมาสองชิ้น

ที่สุด งานเป๊กจะเฉลยที่ สติ๊กเกอร์ติดเล็บที่คุณเชอรี่ไม่ได้เลือก

เออว่ะ
และกันไกลตัดเล็บที่คุณเชอรี่ไม่ได้เลือก

สุดท้ายแป้งขัดเล็บนะคะสองชิ้นนะคะ

ถูกกว่า หกสิบ ไหม ห้า สิบห้า สิบ

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

สะสมไปแล้วค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ นี่คือคุกกี้
รสคุกกี้และครีมนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมครับราคาไม่แพงฮะ ค่ะ cookie and cream นั่นเองนะคะ
อันที่สองนี่บอกได้เลยว่าไม่ใช่ธรรมดา ทำไม

มันคือวาฟเฟิล
ไม่ได้หายตัวเจ๊
นี่วาเฟิลนะคะรสบัตเตอร์สามสิบกรัมค่ะ

อร่อยปกติอันนี้มีขายแต่เริ่มต้นที่อัมสเตอร์ดัม

ของผมอันนี้แคคเกอร์ครับผม

นี่แบบหนึ่งแพ็คแปดซองนะครับผม

ชอบโกหกอันนี้ถูก ที่สุด เฮ้ย ผมถูกกว่า

ไม่ได้โกหกอันนี้ถูก อันนี้ถูกสุด โอ้โหเถียง

อันนี้ถูก อันนี้ถูก เมื่อไหร่มึงจะตัดเนี่ย ผมถูกกว่า ถูก

ขนมทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคา

เอาล่ะเชิญขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ ค่ะ

อันที่เคยกินก่อนเลยนะ ทั้ง สาม อันเนี่ย

หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม เป๊กชอบวาฟเฟิล รสเนย หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม วาฟเฟิล

แต่มันก็แค่ สามสิบ กรัม

ออนบนวอฟเฟิลเนาะคือตักไอ
อยากฉีกนะนี่อันนี้เหรออ๋อฉีกไว้
เป็นห่อเล็กๆค่ะลอง ฉีกได้ แครกแครกแครกแครกแครก แครกแครกแครกแครกแครก แครกแครกแครกแครก เกอร์ แครกเกอร์สอดไส้ครีม แครกนะ ใช่มันอันเล็กๆแครก เกอร์นะฮะ แต่ถ้า แทรกเตอร์ก็จะไถดิน ใช่ แคกไปไม่เจอ
แครกเลเกอร์ แครกเกอร์ อันที่หนูว่าถูกที่สุดนะ เอาตามถนัด ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมสามสิบ

ขอตอบแครกเกอร์
และเป๊กจะเฉลยที่คุกกี้รสคุกกี้แอนด์ครีมค่ะราคาอยู่ที่ปั้ม
เจ็ดยี่สิบเก้า โอ้ย เปิดมายี่สิบเก้าเลยนะวาฟเฟิลรส butter ราคาอยู่ที่
เฮ้ย อะไร เป็นไป ได้ แปดซองตีแล้วคำนวณ ที่ซองละเท่าไหร่อะเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอา แล้วเอาแล้วแปดซอง เอาแล้ว
เฮ้ย โอ้ยอันนี้เคยกินอร่อยชอบ ถ้าซองละสามบาทก็ยี่สิบสี่อะ และราคาแครกเกอร์สอดไส้ครี
เออนิดเดียวเองนะ ผ่านข้อที่ห้ามาแล้วค่ะตอนนี้คุณเชอรี่
สะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท
นี่หวาดเสียวไหม หวาดเสียวเนาะ ตอนนี้สะสมมาแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท พี่เป๊กมี มาก มากเพราะเคยกินอันนี้อันเดียวจริง

ทิ้งเงิน สองหมื่นห้าพัน แล้วไปลุ้น สามหมื่นห้าพัน สวยๆอย่างคุณพอไหม เอาว้าว หยุดหรือไปต่อดีคะ
ว้าวเลยตอบแบบว้าวว้าว ไปต่อค่ะ ไปต่อ เอาล่ะถ้าไปต่อนะคะ
เงิน สามหมื่นห้าพัน รออยู่ค่ะกับคำถามที่ว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมา นี่คือผลิตภัณฑ์หมูปรุงสำเร็จแช่แข็งตรา ซี พี
อันแรกนี่ค่ะหมูหมักกระเทียมพริกไทยอันที่สองหมูนุ่มสไลด์ปรุงรส
อันที่สามซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทยคุณคะนี่คือคำถามข้อที่หกของคุณค่ะ
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ปูถูกเอาล่ะอะไรถูกสุด สัมผัสเลยค่ะ ขอสัมผัสได้ไหมคะ
หมูนุ่มสไลด์ หมู นุ่มสไลด์ หมู นุ่มซะ นี่ เขาเรียกหมูอะไรนะครับ หมูนุ่มสไลด์ หมูนุ่มสไลด์ หมูนุ่มสไลด์ อันนี้เท่าไหร่ เอาแล้วครับโอ้โหนี่เร็วนะรีบๆตอบว่าโซ่ทรงก็จะดีเกินไปแล้วนะครับอันนี้อะไรอะอะหนูว่าได้แล้ว
อันนี้ซี่โครงหมู ซี่โครงซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทยคุณเลือกอะไรคะ เดี๋ยวขออีกที อะไรถูกสุด หมูปรุงสำเร็จแช่แข็งจากซีพรีทั้งสาม

เชอรี่ หมูนุ่มสไลด์ หมูนุ่มสไลด์ หมู นุ่มสไลด์ หมูนุ่มสไลด์ หมูนุ่มใช่อันนี้ไม่นุ่มอันนี้หมูเหี่ยว อันที่สองนี่อะไรนะครับ ขอ อีกทีมาทางนี้หนูเลือกอันนี้แหละอะหมูนุ่มสไลด์ ไม่รู้ไม่รู้จักเหนื่อยซะด้วยเหมือนโดนสะกดจิตนา

ซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทยที่คุณเชอรี่ไม่ได้เลือก

และหมูนุ่มสไลด์ที่คุณเชอรี่เลือก

มาวัดกันที่หมูหมักกระเทียมพริกไทย

และราคาอยู่ที่

แพงกว่า แพงกว่า

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

เก่งมากอะผ่านข้อหกมาแล้ว

แน่นอนค่ะจะหยุดหรือจะไปต่อ

ให้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าไปต่อ
เงินห้าหมื่นรออยู่และเงินหนึ่งแสนรออยู่

เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะหยุดหรือจะไปต่อครับ

ตอนนี้หกผ่านไปแล้วเจ็ดแปดห้าหมื่นหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งแสน
ห้าหมื่นหนึ่งแสนหยุดหรือไปต่อ

หนูตอบไปเลยว่า หยุด โอ้ย โอ้ย
ถ้าหยุดในข้อหกนะคะสะสมมา สามหมื่นห้าพัน รับไปครึ่งหนึ่งค่ะ

ห้าร้อย บาท เก่งนะเสียดายมากเลย
ตอนนี้นอกจากอ่านข่าวบันเทิงแล้ว
ก็ฝากติดตามรายการด้วยนะคะ
นอกจากแกงป่วนด้วนราคาของพี่เป๊กกี้แล้วนะคะ
ก็ฝากติดตามบันเทิงไทยรัฐของเชอรี่ด้วย
ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เลย

หลังจากจบรายการบันเทิงของเชอรี่

เอาล่ะวันนี้น่ารักมากนะคะ
วันนี้รับเงินไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

และขอบคุณผู้ช่วยที่น่ารักด้วยพี่จีนรับคุณดาวน์พี่จีนรับคุณเชอรี่ครับ